ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเพราะหนุ่มคนนี้ขับรถมานะครับ
ในช่วงกลางค่ำกลางคืนง่วงไง
ขอจอดแวะข้างทางมีสารารอรถอยู่
ก็ไปจอดตรงนั้นปรากฏว่าไปเจอกับบางสิ่งบางอย่างเข้าครับ
โอ้โห
จ้องก็แล้ว มองก็แล้วเหมือนส่งยิ้มให้ด้วยอะ
จ้องตาก็แล้ว ดู
สิ อะไรอะ โอ้ยตัวอะไรอะ

แล้วมองตาเขมงตัวนิ่งเลยอะ

มีผู้ใช้งานติ๊กต๊อกคนหนึ่ง

ติ๊กต๊อกของคนนั้นชื่อว่าแซควุฒิกร
เขาเล่าว่าตอนนั้นเขาขับรถบรรทุกไปส่งของที่จังหวัดสะแก้ว
ในระหว่างเดินทางมันก็เพลียนะ

ตอนนั้นมันก็มืดค่ำแล้วก็เลยมาจอดเอาไว้ตรงนี้
ตรงนี้มันมีสารารอรถอยู่ไงก็จอดข้างทาง
ตรงนั้นมันเป็นถนนที่จังหวัดฉะเชิงเซาพอดี
พอสักพักนึงนะเขาหลับไปใช่ไหมล่ะ

สลึมสลือตื่นมามันก็เริ่มจะมีแสงแล้วอะเนาะ
แล้วก็หันไปมองข้างกะว่าจะเปิดกระจกระบายอากาศซะหน่อย
เนี่ยหันข้างไปเจอกับสิ่งนี้เข้า
ถ้ามองแรกมันเหมือนกับตุ๊กตานะ
ตุ๊กตาที่รูปร่างแปลกประหลาดทำท่าเหมือนกำลังมองอยู่เลย
คือถ้ามองไกลเหมือนเป็นรูปปั้นหรืออะไรหินหินไม้เหมือนกันเนาะ
เนี่ยครับแล้วด้วยความตกใจเขาเลยรีบยกมือไหว้ขอเข้ามาก่อนเลย
เอาเป็นผมผมก็รีบยกมือไหว้นะถ้าไม่รู้มันคืออะไร
มาแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นคือลืมตาได้ข้างเดียวมันก็เห็นได้แค่นั้นแหละครับ
ตกใจเหมือนกันนะ เขาบอกว่าเมื่อคืนก่อนเขาง่วงมาก
แล้วถนนแถวนี้มันก็มืดไงก็เลยตั้งใจจะจอดรถเพื่อหลับไป
หลับไปแล้วตื่นมาตอนฟ้าสางแล้วเจออย่างนี้เข้าอะเป็นใครก็ตกใจอะเนาะเนี่ยฮะ
แล้วดันไปเจอกับตุ๊กตาแบบนี้สรุปเป็นตุ๊กตานะคุณผู้ชมนะ
หลายคนมองแล้วนึกว่าจะเป็นลงเป็นลิงไม่ใช่เป็นตุ๊กตาอยู่แล้ว
แต่ก็ช่างได้ไปวางในมุมที่แบบว่าแอบมองเธออยู่นะ
จ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลย แต่มุมตรงนั้นมีของเหมือนของไหว้อยู่นะ
ใช่แล้วล่ะครับมันเหมือนมีของไหว้ของเส้นไหว้อยู่อะเนาะ
เขาเอาตุ๊กตามาเป็นตัวแทนไง อืมแล้วเนี่ยหลายคนก็ไปคอมเมนต์

คุณเคยได้ยินไหมเอาตุ๊กตามาเป็นตัวแทนให้แบบวิญญาณหรือสัมภเวษีเข้ามาอยู่
ก็เคยได้ยินลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
คิดไปในทางนั้นยิ่งหลอนน้องใบตองแล้วทำไงต่อ
ทำใจดีสู้เสือขับต่อไปแล้วไปเจอกับแผงลอตเตอรี่
ไอ้ยะใครจะเชื่อคิดดูสิครับไปซื้อลอตเตอรี่แล้วดันถูก

ถูกงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมานะ
เดี๋ยวคำถามคือเขาเอาเลขจากไหนไปซื้อ
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่สุดท้ายพอซื้อลอตเตอรี่

ว่าจะไม่ขอนอนแล้วจะขอโชคกันเลยนี่แหละ
ก็ว่ากันไปเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ

จะได้รู้ไงว่าตรงนี้มันมีรูปปั้นอยู่